กลายเป็นว่าช้างโหดค่ะ คือผู้หญิงคนนึงเนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นว่าพบว่ามันมีช้างบุกเข้ามาตรงสวนปาล์ม ก็กลับไปบอกพี่สาวปรากฏหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่บอกเอาอย่างนี้พาไปดูชี้จุดหน่อยได้ไหมครับ ค่ะ ครับ
เธอก็พาไปจริงนะคะแต่สุดท้ายเธอโดนช้างกระทืบจนตายค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สวนปาล์มที่ตำบลป่ายุบในที่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนะคะ
ตำรวจสภวังจันทร์เนี่ยเข้าไปก็ไปเจอเหตุการณ์คือไปถึงนอกจากจะไปพบศพของเธอแล้ว
อายุสี่สิบปีค่ะสภาพของเธอเนี่ยนอนหงายจมกองเลือดนะคะ
บาดแผลในทั่วตัวเลยปรากฏว่าตรวจสอบเบื้องต้นเห็นว่ามีซี่โครงหัก
กระดูกแขนขาหักทีนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เองก็ยังไม่ได้ไปไหน
เพราะต้องเฝ้าระวังอยู่ตรงบริเวณโดยรอบกลัวว่าเดี๋ยวช้างเนี่ยมันจะย้อนกลับมา
พี่สาวของคนตายเล่าแบบนี้นะคะว่าช่วงเย็นย้อนกลับไปเย็นเมื่อวาน
น้องสาวจริงขี่มอเตอร์ไซค์มาหาแล้วมาบอกว่าเนี่ยพี่
เห็นช้างประมาณ สามสี่ ตัวนะมันลงมาในสวนปาล์มแล้วก็ขี่รถกลับ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ชุดผลักดันช้างนี่แหละมาหาแล้วก็บอกว่า
ให้น้องสาวช่วยพาไปตรงจุดที่เจอช้างหน่อยได้ไหมเดี๋ยวอาจจะต้องช่วยกันผลักดันมันกลับเข้าป่าไป
น้องสาวพาไปค่ะพี่สาวเล่าแบบนี้แต่กลายเป็นว่าสุดท้ายถูกช้างเนี่ย
ทำร้ายจนเสียชีวิตพี่สาวให้ข้อมูลว่าน้องรูปร่างเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะคะ
เลยอาจจะวิ่งหนีไม่ทันรู้สึกเสียใจมากตอนนี้ว่าถ้าน้องของตัวเอง
ไม่ไปพาเจ้าหน้าที่ไปดูตรงจุดเกิดเหตุตรงนั้นน่ะน้องก็คงจะไม่ตายค่ะ
มาตามน้องฉันออกไปดูช้างน้องฉันจะออกไปทำไมในไร่
ฝ่ากับหกโมงแล้วอะ มันรู้มันรู้กับมันไปเล่าให้ฉันฟังที่โรงเรียนกำเนิด น้องรู้ว่าช้างอยู่ตรงนั้นรู้ไหม
ไปดูเหตุการณ์แล้วมันไม่ใช่แล้วมีคนบอกว่าช้างอะมันน้องสาวพาพวกตามช้างไปดูช้างแล้วช้างมันวิ่งเข้าใส่คนเราเห็นก็ตกใจแล้วไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็เป็นเหมือนกันหมดนั่นแหละ อืม

ทีนี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่ชุดผลักดันช้างบอกนะคะว่าก่อนเกิดเหตุ
คือตัวคนตายเนี่ยโทรมาแจ้งบอกว่ามีช้างป่ามาบุกที่สวนปามนะ
ให้เจ้าหน้าที่มาช่วยทีก็เลยรีบไปดูเจ้าที่ก็ส่งกำลังกันไปนะคะ
แล้วก็ให้นางสาวน้ำทิพย์เนี่ยพาไปดูที่พบช้าง
แต่ตอนนั้นปรากฏว่าจังหวะเนี่ยมันมีช้างป่าหนึ่งตัวพอดี
วิ่งออกมาแบบรวดเร็วเลยตั้งตัวกันไม่ทัน
แล้วไปพุ่งใส่นางสาวน้ำทิพย์
เจ้าหน้าที่จริงวินาทีนั้นยิงปืนสกัดจนหมดแม็กซ์เลยนะคะ
แต่ช้างมันไม่หยุดวิ่งตามไปกระทืบนางสาวน้ำทิพย์

จากข้อมูลของลักษณะช้างที่ก่อเหตุแบบนี้
เจ้าหน้าที่บอกนะคะว่าคล้ายกับช้างป่า
ที่เคยไปทำร้ายคนกรีดยางจนเสียชีวิตไปหนึ่งคนแล้ว
และบาดเจ็บสาหัสไปหนึ่งคนช่วงปลายปีที่แล้วนั่นแหละค่ะ

ตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างเร่งตามหาช้างตัวนี้

เพราะกลัวว่าเดี๋ยวอาจจะเกิดเหตุแบบนี้ได้อีกนะคะ
เขาบอกว่าช้างตัวที่ก่อเหตุอยู่รวมกันเป็นกลุ่มนะ

และยังไม่รู้ด้วยอีกสามตัวเนี่ยว่ามาตรงจุดเกิดเหตุหรือยัง
ยังระบุไม่ได้ว่าช้างตัวไหนทำร้ายคนนะคะ

ล่าสุดทางด้านของปลัดฝ่ายความมั่นคงค่ะ
นายรัชตะเปลี่ยนสีประกาศแล้วนะคะ
ห้ามชาวบ้านคุณผู้ชมฟังนะคะที่อยู่ในพื้นที่
ออกไปกรีดยางเด็ดขาด
กลัวว่าช้างอาจจะกลับมาทำร้ายอีก
เดี๋ยววันนี้ทางด้านผู้ว่าจังหวัดระยองคุณไตรภพ
ลงพื้นที่เรียกประชุมหาแนวทางแก้ปัญหานี้
แล้วต้องเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย